ความคืบหน้าคดีการฆาตกรรม
คุณเชอรี่นะครับไฮโซสาวนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยท่านตามกันมาตั้งแต่สามสิบกรกฎาคมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

คือวันนั้นตำรวจสนโชคชัยได้รับแจ้งเหตุพบศพหญิงสาวในห้องพัก
ซึ่งเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยประดิษฐ์มนุธรรม สิบเก้า เขตลาดพร้าวนะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่ามีผู้หญิงเสียชีวิตอยู่นะครับ
ผู้ตายก็คือนางสาวทิติมาตั้งวิบูรพาณิชย์อายุสามสิบเก้าปี
เป็นนักธุรกิจสาวเก่งสวยรวยโสด
คือครบอะ ใช่นะฮะ
แต่เธอเสียชีวิตในสภาพสวมชุดนอนนั่งอยู่กับพื้น

แล้วก็มีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็ง
หลายจุดตามร่างกายนะครับ
มีไม้เบสบอลที่เป็นไม้เบสบอลเหล็กด้วยนะ
เปื้อนเลือดตกอยู่ที่เตียงนอนหนึ่งอันนะ

น่าจะเป็นอาวุธสังหาร ใช่
ส่วนคนร้ายก็ได้ภาพหลักฐานที่เป็นกล้องวงจรปิดของโรงแรมนะฮะ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่สนโชคชัยไปได้มาเนี่ยนะครับ
ก็คือช่วงสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีของวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมอ่ายี่สิบหกกรกฎาคมนะฮะนี่ฮะ
ผู้ตายก็คือคุณเชอรี่

ขนส่งอะไรปั๊มน้ำมงปั๊มน้ำมันเยอะแยะไปหมดนะครับ
เข้าไปในห้องกับไนโก้นะครับ
ชื่อจริงก็คือนายอัศยาชัยภาอายุสามสิบสามปี

แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือเขาแอบคบกัน
คบหากันโดยที่ทางครอบครัวทางบ้านของคุณเชอรี่เองก็ไม่ทราบ
กรกฎาคมสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดเข้าไปในห้องด้วยกัน
แล้วเข้าสู่วันที่๒๗กรกฎาคมตอนตีหนึ่งกว่า

เหมือนกับหอบของหอบอะไรมาด้วยซึ่งตอนหลังคาดกันว่าเป็นเงินสดสองแสนบาท
แล้วก็ไปที่ ลานจอดรถแล้วขับรถเบนส์ ของคุณเชอรี่หนีหายไป

ใช่ก่อนจะไปเจอรถเบนส์ถูกจอดทิ้งเอาไว้นะครับ
แล้วไนโก้ก็มีภาพอีกทีหนึ่งก็คือไปปรากฏนู่นเลยฮะ
ที่บ่อนปลอยเป็ดเป็นภาพกล้องวงจรปิดนะฮะ
ซึ่งตำรวจตอนนี้ก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับไปแล้วนะครับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
อันนี้ที่บ่อนปลอยเปรต ไนโก้คือคนนี้นะฮะ
คนข้างหลังเนี่ยคาดว่าเป็นน้องชายแต่ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ยืนยัน

แม้กระทั่งภาพของไนโก้เองเนี่ยมันก็ยังเห็นไม่ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต

ความคืบหน้าของคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจโทพระศิษย์สายชนศักดิ์
รองภูมิกับการสอบสวนสนโชคชัยนะครับ
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีนี้บอกว่า
ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ลงพื้นที่ติดตามตัวผู้ต้องหา
ซึ่งคาดว่าหลบหนีอยู่ที่กัมพูชา
โดยได้รับความร่วมมือจากกัมพูชาเป็นอย่างดีนะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่เจอตัว
วันจันทร์หน้าครับหกสิงหาคมที่จะถึงนี้
ตำรวจได้ออกหมายเรียกให้นายอนุวัฒน์ชัยภาอายุสามสิบสองปี
น้องชายของไนโก้มาสอบปากคำ
เนื่องจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้มาเนี่ย
มันจับภาพได้ว่าอยู่กับไนโก้ตอนที่ไนโก้หลบหนีไปที่กัมพูชา
เพราะฉะนั้นได้ออกหมายเรียกให้น้องชายไนโก้มาให้ปากคำว่า
มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับคดีการเสียชีวิตของคุณเชอรี่หรือไม่
หากไม่มาตามกำหนดก็ต้องออกหมายจับทันที
เพราะฉะนั้นถ้าน้องชายไนโก้บริสุทธิ์ใจ

ไปหรือไม่ได้ไปหรือไปผมก็ไปแล้วผมก็กลับมาผมก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วรู้เรื่องไหมว่าพี่ชายไปทำอะไรไปเมื่อไหร่ยังไง

ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ตำรวจได้เรียกอดีตภรรยาแล้วก็อดีตพ่อตาของไนโก้มาสอบปากคำในฐานะพยานนะครับ

อันนี้เป็นภาพที่มีการสอบปากคำกันเมื่อวานนี้นะครับ
อดีตภรรยาของไนโก้เมื่อวานนี้บอกกับตำรวจว่าไม่รู้เห็นอะไรกับคดีที่ไนโก้ ทำร้ายร่างกายคุณเชอรี่จนเสียชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
โดยบอกข้อมูลว่าเธอกับไนโก้ อยู่กินด้วยกันมาแปด
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุสี่ขวบแล้วก็เลิกกันไปสักปีกว่าแล้วเนื่องจากตอนนั้น
จับได้ว่าไนโก้เนี่ยไปคบหากับผู้ตาย

เป็นเจ้านายลูกน้องแต่ว่าไปคบหากัน
ก็มีการพูดคุยกันแล้วแต่ว่าไนโก้เขายืนยันว่าเขาจะอยู่กับคุณเชอรี่

เพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับ
แต่ไนโก้ก็ยังติดต่อส่งเงินค่าเลี้ยงดูลูกให้เดือนละสามหมื่นบาท
แล้วก็ขาดหายไปในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ
ไม่ได้โอนเงินมาให้นะครับ
ขณะที่พ่อและแม่ของไนโก้ก็เดินทางมาให้ปากคำในฐานะพยานเช่นกันนะครับ
แต่ว่าไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรนะครับ
ส่วนเอกสารที่ทางญาติของคุณเชอรี่นำมามอบให้กับตำรวจเมื่อวานนี้
เป็นข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทแห่งหนึ่งที่จดทะเบียน
เป็นบริษัทเกี่ยวกับการติดตั้งระบบโซล่าเซลล์
พบว่านายอัศยาหรือไนโก้เคยเป็นพนักงานบริษัทแห่งนี้มาก่อน
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่ามีส่วนรู้เห็น
หรือว่าเกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของคุณเชอรี่หรือไม่

ต้องวางแผนล่วงหน้าและทำเป็นขบวนการ
เกี่ยวกับการที่จะเบิกเงินเอาเงิน
หรือว่าลงมือทำร้ายร่างกายจนคุณเชอรี่เสียชีวิต
ตอนนี้กำลังตรวจสอบขยายผลกันอยู่
ส่วนกระแสข่าวที่ออกมานะคะว่าตอนนี้ตำรวจจับตัวไนโก้ได้แล้วเนี่ย
ล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์

ก็ต้องรีบออกมาปฏิเสธกระแสข่าวนี้ก่อนนะคะ
โดยบอกว่าตอนนี้ตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบานสี่

กำลังลงพื้นที่ติดตามจับตัวนายโก้อยู่
แต่ณตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่พบตัวไนโก้นะคะ
อยากจะขอเวลาให้ตำรวจได้ทำงานก่อน
การที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เนี่ยไม่ได้แปลว่าตำรวจไม่ทำงานนะคะ
ตำรวจทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะจับตัวให้ได้อยู่

ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่ก็ฝากถึงญาติพี่น้องของไนโก้ด้วยว่า
ถ้าหากว่าติดต่อไนโก้ได้เมื่อไหร่เนี่ย
เกลี้ยกล่อมให้รีบเข้ามอบตัวด้วย
เพราะว่าการหลบหนีไม่ใช่ทางออกค่ะ
เป็นลูกผู้ชายกล้าทำก็ต้องกล้ารับนะคะ

คือตอนนี้มีรายงานว่า
นักธุรกิจแล้วก็ผู้ประกอบการทั้งไทยและก็กัมพูชาที่อยู่
บริเวณพื้นที่ที่เป็นพรมแดนติดกันนะนะ
แล้วไนโก้หนีข้ามไปข้ามมาอยู่เนี่ยนะครับ

มีรายงานว่าได้ร่วมกันตั้งรางวัลนำจับไนโก้ไว้ถึงห้าหมื่นบาท
หลังพบภาพวงจรปิดของไนโก้อยู่ที่บ่อนที่ปลอยเป็ดนะครับ
และล่าสุดเมื่อยังจับไม่ได้ได้เพิ่มเงินรางวัลอีกนะ
ร่วมกันลงขันเลยนะตั้งเป็นเงินรางวัลนำจับ
เป็นหนึ่งหมื่นดอลลาร์สหรัฐ

หมื่นบาทไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนที่อยู่ที่กัมพูชา
ถ้าแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจได้ว่านายคนนี้
ไโก้เนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วตำรวจตามไปจับได้เนี่ย
เขาให้เลยนะหนึ่งหมื่นดอลลาร์สหรัฐสามแสนสามหมื่นบาทไทย
แต่ขณะนี้นะครับมีรายงานจากชุดสืบสวนของตำรวจนะครับ
พบว่าเบาะแสของไนโก้นั้น ได้ย้ายออกจากโรงแรมที่พักที่กัมพูชาไปแล้วนะ

หลังจากที่เขามีการตั้งรางวัลนำจับกัน
เพราะเหมือนกับว่าคนที่ชายแดนทั้งไทยกัมพูชานักธุรกิจเนี่ย
เขาก็ต้องการแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ให้ที่หลบหนี
ให้ที่พักพิงอะไรกับผู้ต้องหาที่ก่อคดีนะ
เพราะว่าเดินทางมาเขาก็ไม่รู้ไงว่ามันไปก่อคดีอะไรมา
เมื่อมีรายงานว่าเข้ามาแบบนี้เขาตั้งรางวัลนำจับเลยนะครับ

แต่ชุดสืบสวนบอกว่าไนโก้เนี่ยออกจากโรงแรมที่พักที่กัมพูชาไปแล้ว
แล้วก็หวนกลับมาเข้าที่ไทยอีกครั้งหนึ่ง
เข้ามาทางจังหวัดชายภูมิที่เป็นบ้านเกิด

เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะสามารถติดตามกดดันจนต้องออกมามอบตัวหรือไม่อย่างไร